ของนายอุตมะสาวนายนนะครับ
ขณะที่พลเอกประยุทธ์ได้ออกมาพูดถึง

เทวกุลได้ยกแปดเหตุผล

ติดตามในจอบประเด็นความเคลื่อนไหวการเมืองครับ
เกิดแล้วกัน พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี

หลังถูกถามกรณีหม่อมราชวงศ์ปรีดียธรเทวกุล

โพสต์ แปด เหตุผลที่ไม่ควรเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไป
โดยพยายามที่จะเลี่ยงตอบคำถาม

มีการอ้างชื่อไปเอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มทุน

มีสิ่งที่เขาพูดแล้วเกิดขึ้นหรือไม่
เช่นเดียวกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่ระบุว่า
คงไม่ต้องเรียกหม่อมราชวงศ์ปรีดียธร

เพราะแต่ละคนก็ถือว่ามีอายุมากแล้ว
ขณะที่พลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยระบุ
รู้จักพลเอกประยุทธ์มากว่า สี่สิบ ปี
เชื่อมั่นเต็มเปี่ยมว่าเป็นผู้มีความเป็นผู้นำ
มีความรู้ความสามารถกล้ารับผิดชอบต่อทุกเรื่อง
ส่วนปมคุณสมบัติหัวหน้าพักพลังประชารัฐ

หลังนายเรืองไกลลี่กิจวัฒนะเข้าร้องเรียน
ให้กรกตตรวจสอบความเป็นสมาชิก
หลังได้รับเลือกเป็นหัวหน้าพัก
มีรายงานข่าวจากกรกตยืนยันว่า
ฝ่ายเลขานุการนายทะเบียนพักการเมือง
ได้ตรวจสอบการจัดตั้งพักแล้ว
เห็นว่าคุณสมบัติของคณะกรรมการบริหารพรรคถูกต้อง
จึงออกหนังสือรับรองการตั้งพักให้
ซึ่งกรรมการบริหารไม่จำเป็นต้องมีรายชื่อ

และขณะนั้นยังไม่มีบุคคลใด

และกกตมีมติรับรองคุณสมบัติตามกฎหมายทันที
พลเอกชัยสิทธิ์ชินวัตรอดีตผู้บัญชาการทหารบก
พี่ชายนายทักษิณชินวัฒน์เปิดตัว
ในฐานะประธานที่ปรึกษาพรรคพลังปวงชนไทย
เตรียมนำผู้สมัครและสมาชิกพัก

ตั้งขบวนเดินหาเสียงที่อนุสวรีชัยสมรภูมิ

ในวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนี้
เริ่มตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที
ขณะที่ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง
ประธานยุทธศาสตร์ปราศัยพรรคเพื่อไทย
นำทีมว่าที่ผู้สมัครสสลงพื้นที่
พบปะประชาชนชาวหนองคาย

แม้ผู้สมัครบางเขตเป็นคนรุ่นใหม่

หัวใจคือประชาชน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน